ย่านบางนากันหน่อยนะคะอุดมศุกร์เนี่ยค่ะสุขุมวิทหนึ่งร้อยสาม
โอ้โหเขาบอกแตกตื่นกันทั้งโรงแรมเลยเพราะว่ามีคนไปเจอศพชาวไต้หวัน
ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมนะคะเพราะว่ามีทั้งร่องรอยถูกทำร้าย
ถูกของแข็งทุบถูกเอาเทปเนี่ยพันหน้าปิดปากปิดจมูก
มัดมือมัดเท้า ตายอยู่ในห้อง แล้วในสภาพห้องมีทั้งร่องรอยต่อสู้ โอ้โห
มีร่องรอยรื้อค้นด้วยและที่สำคัญชาวไต้หวันคนนี้มีประวัติด้วยนะคะ
ช่วงสายวันนี้ค่ะตำรวจสนบางนารีบลงพื้นที่ตรวจสอบ
หลังจากได้รับรายงานเนี่ยสภาพศพโดนมัดขามัดตัว
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงแบบนี้นะคะสุขุมวิทร้อยสามค่ะ
ซอยอุดมศุกร์สิบเจ็ด เป็นห้องพักที่ชั้นหกนะคะ
ผู้ตายเป็นชาวไต้หวันอายุสี่สิบเจ็ดปีสภาพศพเนี่ยเสื้อผ้าอยู่ครบ
ลักษณะเหมือนถูกของแข็งทุบตีที่ใบหน้าคิ้วขวามีแผลชะกัน
จมูกคอถูกรัดด้วยเทปพลาสติกใสมือกับเท้าเนี่ยถูกมัดด้วยเข็มขัด
เชือกฟางเสียชีวิตอยู่ที่พื้นข้างเตียง
ใกล้กันมีตู้เซฟอยู่สองตู้นะคะในห้องมีร่องรอยการต่อสู้
ข้าวของก็กระจัดกระจายทั่วห้องและทรัพย์สินหายไปด้วย
ถามเจ้าหน้าที่โรงแรมเขาบอกว่าก่อนเที่ยงเมื่อวานนี้เนี่ยพนักงานขึ้นไปทำความสะอาดห้องพัก
ก็ยังเห็นผู้ตายนั่งเล่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่เลย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เจอเป็นศพเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบดูนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าทรัพย์สินอื่นไม่เจอเลยค่ะ
มีแค่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หนึ่งใบกับตู้เซฟสองใบในห้อง
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ส่งศพให้ทางมูลนิธิป่อเต็กตึงนำส่งนิติเวช

เราส่งคุณสุชาดาลงพื้นที่ไปที่สนบางนาค่ะ
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
เขาเรียกประชุมชุดสืบสวนเร่งคลี่คลายคดีนี้

แต่ว่าก็ไม่ได้อนุญาตให้สื่อเนี่ย
เข้าไปสังเกตการณ์ด้วย

ตำรวจสอนอบางนาเขามีการเก็บหลักฐานจากห้องของผู้ตายออกมานะคะ
มีตู้เซฟที่มีรอยหยดเลือดติดอยู่
มีกระเป๋าเดินทางมีถังน้ำสองใบซึ่งหนึ่งในสองเปื้อนเลือดด้วย
มีรังใส่ของหนึ่งรังแล้วก็กล่องเตารีดที่มีเตารีดยังไม่ได้ใช้อีกสามกล่อง
ทีนี้ระหว่างการประชุมค่ะทีมข่าวเห็นว่าอยู่
ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบานห้าประมาณหกนายเนี่ยลุกขึ้นจากเก้าอี้
แล้วเดินออกจากห้องประชุมด้วยความเร่งรีบพร้อมกับเอกสารบางอย่างอืม
ก็อยากรู้นะว่ามันแบบมันมีเบาะแสหรือเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
พอประชุมเสร็จพลตำรวจตรีธีรเดชก็บอกว่าแนวทางสืบสวนเนี่ยนะตอนนี้เท่าที่รู้นะ
มีชายชาวต่างชาติผิวสีสองคนกับชายชาวเอเชียที่ยังไม่ทราบเชื้อชาติอีกหนึ่งคน
เข้ามาเกี่ยวพันกับผู้ตายแต่จะด้วยเรื่องไหนเนี่ยยังไม่ฟันทง
แล้วค่ำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเมื่อวานซืนเนี่ยมีหญิงสาวชาวไทยสองคนมาพบกับผู้ตายที่โรงแรมด้วย
แต่จะเกี่ยวข้องกับคดีไหมเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
โดยพลตำรวจตรีธีรเดชบอกว่าคนตายเขามีประวัติค่ะ
เคยถูกดำเนินคดีที่ไต้หวันในคดีค้ามนุษย์กับช่อโกง
แต่ว่าเขารับโทษไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
ว่าตั้งแต่ผู้ตายลงจากเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
ไปเจอใครที่ไหนยังไงบ้างและมีใครเกี่ยวข้องกับผู้ตายบ้างค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกนะครับจากข้อมูลจากตมเนี่ยเดินทางมาเป็นครั้งที่สี่แล้วแล้วก็จะมาพักอยู่เพียงไม่กี่วันนะครับ ก็ขอเวลาให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยมีชาวผิวสี ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวผู้เสียชีวิตครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่มีการแบ่งหน้าที่การทำงานให้ชัดเจน
เพื่อจะให้คดีเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วแล้วนะคะ
ทั้งสืบนครบานสืบนครบานห้าแล้วก็สืบบางนา
และเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมสรุปความคืบหน้าประจำวันค่ะ
ที่โรงแรมที่เกิดเหตุนะคะแต่ว่าโรงแรมก็ไม่ได้อนุญาตให้ทีมข่าวเข้าไปข้างใน
ก็เลยได้คุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เคยขี่รถไปส่งผู้ตาย
เขาบอกเขาเคยไปส่งผู้ตายที่ซอยอุดมศุกร์หกสิบสอง
แล้วก็พบผู้ตายมีเพื่อนเป็นชาวผิวสีค่ะ
ส่วนเรื่องที่ว่ามีสาวไทยมาหาผู้ตายในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ย
เขาบอกว่าอันนี้เขาเขาไม่รู้แล้วก็ไม่เห็นนะคะ